มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าตกอกตกใจของคุณพ่อคุณแม่ของคุณฟิล์มรัฐภูมิแหละเพราะ ว่าอะไรติดต่อลูกชายไม่ได้นะคะแล้ว ก็มีข่าวเห็นมีการแชร์ออกมาบอกว่าฟิล์มเนี่ยโดนจับ ค่ะ อืม จ้ะ
โดยมีฟิล์มเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทร่วมกันเป็นจำเลยความผิด
ฐานร่วมกันประกอบธุรกิจบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตถ้าย้อนไปก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะช่วงเดือนตุลาคม
ไปจนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ค่ะ
ฟิล์มเป็นหนึ่งในจำเลยที่ สองถึงสี่ โดนให้จำคุก หนึ่ง ปี
ปรับไปหนึ่งแสนบาทค่ะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยรับสารภาพ
ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหกเดือนปรับ ห้าหมื่น บาท
แต่จำเลยค่ะไม่เคยกระทำความผิดแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ก็คือชัดเจนว่าเขาเองไม่ได้มีเจตนาจะหนีหายไปไหนนะคะ
ทางศาลก็เลยเมตตาให้รอลงอาญาสองปีค่ะแล้วก็ต้องมารายงานตัวหนึ่งปี
รวมไปถึงมีการบำเพ็ญประโยชน์อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
ก็เห็นว่าทางคุณแม่พยายามติดต่อคุณฟิล์ม
ร้องห่มร้องไห้สิบสายยี่สิบสายกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่า เห็นพาดหัวเนาะค่อนข้างจะตกใจเหมือน กันด้วย ความว่า ใช่ก็คือ
คือไปเดินทางไปศาลอยู่ทำธุระอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ
ก็ตามนี้นะคะคุณแม่สบายใจได้
หลายคนบอกว่าการเมืองยังลงเล่นได้ไหมนะคะ
คุณฟิล์มบอกว่ายังลงเล่นได้ครับเพราะเป็นคดีเมื่อแบบว่านานมาแล้วนะจ๊ะ ค่ะ